หลังจากที่ได้รับเลือกจากคณะผู้เลือกตั้ง
ส่วนมากสนับสนุนจีนแผ่นดินใหญ่

กับระดับความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มสูงสุดในรอบเกือบ ห้าสิบ ปี
ขณะที่ครั้งหนึ่งความไม่พอใจต่อความเหลื่อมล้ำ

ออกมาร่วมกันประท้วงที่รู้จักกันในชื่อว่า
การปฏิวัติร่มเมื่อ สาม ปีที่แล้ว
เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตึกสูงราฟ้าและท้องถนนที่เต็มไปด้วยรถยนต์หรู

ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าและการลงทุนของเอเชียแห่งนี้
ก็ต้องต่อสู้เพื่อจัดการกับปัญหาช่องว่างความมั่งคั่ง
ประชากร หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น คน
มีรายได้ต่ำกว่าระดับเส้นความยากจน
เล่าเหมยทินคนขายผักในตลาดบอกว่า
ถ้าจะอยู่ให้รอดก็ต้องทำงานอย่างหนักไปตลอดชีวิต
ไม่เช่นนั้นก็จะไม่มีเงินพอใช้จ่าย
วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้จะครบ ยี่สิบ ปี
ขณะที่ปัจจุบันเขตบริหารพิเศษแห่งนี้
เป็นหนึ่งในที่ที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลก
จากราคาอสังหาริมทรัพย์ที่พุ่งสูง
จากตลาดที่มีผู้ขายน้อยราย
ซึ่งควบคุมโดยมหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีอิทธิพล
เช่นเดียวกับนโยบายที่ดินของรัฐ
ยิ่งทำให้สภาพความเป็นอยู่ของคนจนย่ำแย่
ครัวเรือนที่ร่ำรวยที่สุดในฮ่องกงร้อยละสิบ

ของครัวเรือนที่ยากจนที่สุดมากถึง สี่สิบสี่ เท่า
ซึ่งแคริน่าซังผู้จัดการอาวุโสออกแฟมฮ่องกงระบุว่า
สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำในฮ่องกง
ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยิ่ง
คนยากจนในฮ่องกงจำนวนมากหรือคนสูงอายุ
ต้องอาศัยอยู่ในห้องนอนแคบๆ หรือแฟลตที่ถูกแบ่งเป็นคอกเล็กๆ
โดยเสนอว่าสิ่งจำเป็นเร่งด่วนที่รัฐบาลใหม่ต้องทำ
คือเพิ่มการคุ้มครองการเช่าที่อยู่อาศัยสาธารณะในฮ่องกง
เพื่อที่คนยากจนจะได้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสม
รายงานออกแฟมยังชี้ว่าเกือบร้อยละสามสิบของครัวเรือนในฮ่องกง
หรือประชาชนราวสองล้านคน
แต่การรอคอยเพื่อเช่าที่พักอาศัยดังกล่าวก็ต้องใช้เวลานานกว่า สี่ ปี
ข้อมูลยังชี้ว่าราคาบ้านในฮ่องกงตอนนี้
สูงกว่าช่วงจุดสูงสุดของตลาดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงร้อยละ
พาร์ทเมนต์ทั่วไปในฮ่องกงราคายูนิตละประมาณกว่า สามสิบ ล้านบาท
สูงกว่ารายได้เฉลี่ยครัวเรือนถึง สิบเจ็ด เท่า
That we need to tackle. That's why for the current term, แมทธิวเชงรัฐมนตรีอาวุโสด้านบริหาร
และอดีตคณะกรรมาธิการทำงานแก้ปัญหาความยากจนระบุว่า
ราคาอสังหาริมทรัพย์ยังเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไข
โดยรัฐบาลพยายามที่จะแก้ปัญหา
เพิ่มที่ดินหรืออุปทานสนองความต้องการประชาชน
โดยเฉพาะการเพิ่มเคหาสาธารณะและที่อยู่อาศัยของเอกชน
เป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบกว่าสี่ทศวรรษ
และสูงกว่าประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่
ซึ่งค่าสัมประสิทธิ์จินีเป็นดัชนีสำคัญ
ในการชี้วัดการกระจายรายได้
ที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายที่สุดในโลก
หากค่านี้สูงขึ้นก็จะบ่งชี้ถึงการกระจายรายได้ที่เหลื่อมล้ำมากขึ้น
ที่ประชาชนออกมาชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชี้ว่า
ร้อยละ สามสิบแปด ของผู้ตอบแบบสำรวจความคิดเห็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน
บอกว่าช่องว่างความเหลื่อมล้ำด้านความมั่งคั่ง
เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขาต้องการเรียกร้องประชาธิปไตย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน